ส่วนหนูน้อยคนนี้ห้าขวบน่าสงสารซะละเกิน
แม่ถูกจับคดียา ห้าขวบวิ่งตามหาแม่ ค่ะ
วิ่งตะเลิศไปโดนรถชนสะโพกเด็กห้าขวบหักอะ
แล้วมีผู้ชายเนี่ยเอาน้องไปปล่อยไว้หน้าโรงพยาบาลครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ตอนที่ผู้ชายวัยกลางคนสวมแว่นตาพาเด็กอายุสักสี่ห้าขวบนี่
นี่อุ้มมาแล้วหิ้วมาแล้วหิ้วมาแล้ว
แล้วมาวางไว้หน้าโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์
วางเด็กลงมองซ้ายมองขวา
มองหน้ามองหลังไปล่ะ
ร่วมกระตันยูเร่งรัดตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีครับ

เขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร
ไปเจอเด็กผู้ชายอายุสักสี่ห้าขวบ
แต่งกายคือสวมเสื้อแบบมีฮู้ดแขนสั้นสีแดงนะเป็นแดงแดงน้ำเงินนี่นี่นี่นอนคว่ำหน้าอยู่โอ้ยลูกเจ็บไหมเนี่ย
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินรองเท้าไม่ได้สวมหรอก
ตรวจสอบร่างกายเพราะว่ามีแผลถลอกหลายแห่ง
สะโพกด้านขวากระดูกหักครับ
คาดว่าน่าจะโดนรถชนแรงเลยแหละนะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลให้
นางสาวเจษฎาพรวงศกุลเกียรติอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์เล่าบอกว่า
นั่งทำงานอยู่ที่เคาน์เตอร์ก็มีคนไข้มารอตรวจ

แล้วมาปล่อยอยู่หน้าประตูเนี่ย เดินออกไปดูครับ
เห็นเด็กนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นร้องไห้เจ็บสิครับ
พยาบาลพาเข้ามาตรวจร่างกายเพราะว่ามีแผลที่ขาปวดที่แขน
แล้วก็ปวดบวมที่สะโพกขยับไม่ได้เดินไม่ได้ครับสะโพกหักเนี่ย
ถามอะไรก็ร้องแต่กลัวกลัวกลัวนะครับ
ยังบอกอะไรไม่ได้มากถามโดนอะไรมาใครทำอะไรลูก
ก็บอกว่าไม่มีไม่มีถามโดนรถชนหรือเปล่าก็บอกแบบกลัว
โรงพยาบาลก็ยังไม่แน่ใจว่าน้องโดนรถชนแล้วเอามาทิ้งไว้หรือเปล่า

ขณะนี้น้องเนี่ยนะฮะรับน้องไปรักษาแล้วก็ดูแลรักษากันก่อนแล้ว
ส่วนเด็กชายบีเป็นนามสมมุติก็แล้วกันอ้างว่า ฮะโอ้เนี่ยแม่หนูโดนจับ ร้องไห้
แม่หนูโดนจับช่วงเช้าคดียาเสพติดหนูก็เลยเดินออกหาแม่
โดนรถชนไม่ได้โดนพ่อทำร้ายแม่ทำร้ายนะ
เดี๋ยวตำรวจจะติดตามหาพ่อของเด็กเพื่อสอบถามรายละเอียดนะครับ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลซึ่งเห็นว่ามีชายวัยกลางคน
แต่งตัวดีนะใส่เสื้อเชิดแขนสั้นเนี่ย
คุณผู้ชมจะได้เห็นอีกทีหนึ่งกางเกงยีนขายาวหิ้วเด็กเนี่ย
ลักษณะฮิ้วเนี่ยหิ้วมาวางไว้หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ก็จะเร่งตรวจสอบพาตัวมาสอบสวนต่อไปเหมือนกันครับ

ใช่ก็ต้องไปตรวจสอบดูแต่ก็น่าจะเป็นคนที่
อย่างน้อยก็จะต้องรู้เบาะแสในระดับหนึ่งล่ะนะคะ
ครับ โอ้ ยหัก ครับ เนี่ย โอ้ยน่าสงสารมากเลย นะคะ